นี่เห็นพูดถึงเรื่องรถถึงป้ายทะเบียนใช่ไหม
คุณสุดสกุลจับพวงมาลัยค่ะแล้วเดี๋ยวคุณขับรถตามป้ายที่จะเห็นหน้าจอต่อไปนี้นะ
เดี๋ยวเอาขึ้นมาให้ดูเลยขอป้ายขึ้นมาเลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวคุณสืบสกุลจะเลี้ยวไปทางไหนคุณลองเลี้ยวซิ
ขับรถแบบนี้คุณเจอป้ายนี้คุณจะเลี้ยวไปยังไง ตรงไปก่อน
ตรงไปก่อน แล้วก็ แล้วก็ เลี้ยวลง เลี้ยวขึ้น แล้วก็เลี้ยวลงตรงไปนู่น
ส่วนอันเมื่อกี้ อันนี้นี่ไง ตรงไปก่อนเลี้ยวลงลงไหนนะ เนี่ย ยังไง
แล้วก็เลี้ยวไปทางนู้นแล้วก็ลงไปอีก ดิ่งลงไปอย่างนี้เลย
คุณนี่คือมันเหมือนกับเล่นเกมเหรอ
เหมือนกับพวงมาลัยในเกมเหรอที่มันจะเลี้ยวได้แบบอย่างนี้
ไม่ใช่ป้ายเดียวนี่ป้ายนี้ตรงไปก่อนแล้วก็ยึกยักษ์อันนี้อันนี้พอทำเนา

อันนี้เข้าใจแต่ไอ้ลงไปเมื่อกี้งง
คุณว่านี้ป้ายจริงหรือว่าป้ายเล่น

ตรวจสอบแล้วป้ายนี้จริงคือป้ายจริงนะคุณผู้ชม
เป็นแบบนี้จริงไม่ได้ทำผิดไม่ได้ทำพลาดอะไร

ที่นึงเนี่ยอยู่ที่น่านอีกที่นึงเนี่ยอยู่ที่เชียงใหม่
แต่เล่าให้ฟังก่อนละกันค่ะจุดตรงนี้เนี่ย
ใครที่ผ่านไปเส้นทางหลวงชนบทนะ
สายแยกทลหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งโครงการอนุรักษ์ระบบนิเวศป่าไม้ห้วยลู่
ที่ตำบลเสนียนของอำเภอเมืองน่านเนี่ยคงจะเห็นแหละแบบนี้

พอคนเห็นแล้วมาแชร์ในโลกโซเชียลใช่ไหม
เขามาตั้งชื่อเลยตั้งชื่อว่าป้ายอะไรบ้างอะ
ป้ายโค้งตัวหนอนมันยึกใช่ไหมโค้งงูก็มี

นี่แหละโค้งไส้ติ่งอะไรมีแบบเยอะมากเลยอะ
นักข่าวของเราต้องไปถาม ชอบโค้งไส้ติ่ง

คือนักข่าวของเราไปถามคนที่เกี่ยวข้อง
ก็คือไปถามผอสำนักผู้อำนวยการสำนักทางหลวงชนบทที่สิบเจ็ดค่ะ
เป็นเจ้าของโครงการชี้แจงแบบนี้นะคะ
นายทงชัยชมถนอมเนี่ยบอกว่าป้ายตรงนี้
สำนักสำรวจและออกแบบกรมทางหลวงชนบทเป็นผู้ออกแบบ
เพื่อที่อะไรให้คนที่ขับรถจะได้รู้ไง
ว่าทางข้างหน้ามีลักษณะยังไง
แล้วป้ายนี้มันเป็นตามถนนจริงนะคุณ
เป็นป้ายเฉพาะจริงตามสภาพพื้นที่จริง
ใช่ค่ะว่ามันเป็นภูเขามันมีโค้งซับซ้อนแบบนี้
มันดูแปลกแหละเพราะว่าไอ้ตรงนี้ที่น่านมีอยู่หกสิบป้าย
แล้วก็ที่เชียงใหม่มีอีกสามเอ่อมีอีก
เขาบอกว่าสองที่รวมกันเป็นเก้าสิบป้ายนะ
ป้ายที่เชียงใหม่มีติดตั้งไว้สองที่นะฮะ
พื้นที่นะครับจำนวน เก้าสิบ ป้าย
นี่ที่อะไรนะน่านเหรอ น่านหกสิบป้าย น่านน่านหกสิบป้าย ใช่มันอาจจะแปลกตา
มันอาจจะไม่เหมือนกับที่เราไปสอบใบขับขี่ถูกไหม
มันไม่มีในข้อสอบหรอกค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นลักษณะพื้นที่เฉพาะ
ถ้าเนี่ยผมขับไปเมื่อกี้ผมโค้งดิ่งลงเหรอ
ดิ่งลงยังไงนะ คือคุณก็ต้องขับไปตามทางก่อนแหละ
แล้วเดี๋ยวมันก็คงจะเป็นลักษณะลักษณะอย่างนี้เหมือนอาจจะหักเลี้ยวเลี้ยวลงมา
เพราะว่าเห็นไหมล่ะว่ามันเลาะเขาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
อยากรู้ราคา ราคาเป็นยังไงเพราะว่าตอนแรกเขาบอกว่า ครับ
ป้ายนี้ราคามันก็เท่ากันกับป้ายปกติถูกไหม
ไม่เท่านะฮะเพราะว่าที่เปิดเผยมาคือ
ป้ายแบบมาตรฐานก็คือโค้งแบบโค้งเดียวอะไรอย่างนี้นะ

ที่เป็นมาตรฐานของป้ายบอกทางทั่วไปเนี่ย
จะราคาสักประมาณ สองพัน ถึง สี่พัน บาท
แต่ป้ายพิเศษแบบนี้ที่ต้องมีการสำรวจพื้นที่
ว่ามันมีโค้งยึกยักษ์ขนาดไหนยึกใหญ่ยึกเล็ก
หรือว่าโค้งตัดลงดิ่งลงอะไรแบบนี้
ถือว่าเป็นป้ายพิเศษฮะราคาตกอยู่ที่ป้ายละ เจ็ดพัน กว่าบาท

แล้วคือกว่าจะได้ป้ายนี้มาจะต้องมีไปสำรวจทางก่อน
ว่าทางมันเป็นยังไงแล้วก็ค่อยมาออกแบบป้ายแบบนี้
ใช่นะฮะคือทางเจ้าของโครงการ
เขาก็บอกว่าเขาตั้งใจในการสำรวจพื้นที่จริง

ว่าคุณจะเจอเลี้ยวกี่เลี้ยวจะยึกกี่ยึกนะ
เออคือเอาเป็นว่ามันเป็นลักษณะป้ายพิเศษแหละ
คุณผู้ชมที่ไม่ได้พบเห็นได้ทั่วไปตามท้องถนนนะคะ
แต่ทีนี้เราถามคุณชาวบ้านหรือคนใช้รถใช้ถนนนะ

ใช่ค่ะ บอกว่าโอ๊ยไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตเลย
ขับไปเนี่ยสับสนกว่าเดิมอีก จะเลี้ยวยังไงล่ะเนี่ย เลี้ยวไหนก่อนนะเออ เห็นแล้วรู้สึกยังไง ก็ขำนะคะมันคืออะไร แล้วเรารู้สึกยังไงกับป้ายอย่างเงี้ย มันไม่สามารถกำหนดทิศทางที่เราจะเดินทางได้ไหมพี่ หรือว่ามันเป็นป้ายป้ายบอกอะไรอะ มันเป็นป้ายบอกทางที่ทุกคนเห็นก็ต้องงงอะค่ะ ว่าเราควร
จะไปทางไหนหรือควรจะทำยังไงกับป้าย นี่ไงคุณผู้ชมคือเขาบอกว่ามันเป็นป้ายเฉพาะ แต่ว่าคนที่ใช้รถใช้ถนนนะเห็นแล้วเขาก็สะท้อนแบบนี้มาเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆเวลาที่เห็นป้ายอะต้องเข้าใจในสามวินะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นครับ
ต้องเข้าใจได้ภายใน หนึ่งจุดหก วินาทีอะค่ะ แต่อันนี้มันเหมือนคนขับไปแล้วไม่เข้าใจไงคุณนะเออ ปวดหัวกว่าเดิมอีกกลัวจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ เอ๊ะแต่พูดถึงที่น่านนี่เขาก็มีประเด็นนะ ก่อนหน้านี้เขา ครับ
มีเรื่องอะไรนะคุณเรื่องเสาอะเสาหลักยางพารา ที่ข้างในมันเป็นไม้ยางเนี่ย เห็นไหม อันนี้คือตรงป้าย ตรงป้ายเสาแล้วดูสิข้างในมันเป็นไม้ยางพารา แล้วรอบนี้มาเจอเรื่องเกี่ยวกับป้ายยึกยึกป้าย แปลกๆอีก นะคะ ครับนี่ไง ๆ เออครับเออ เนี่ยครับ ครับ เพราะ เสาแบบนี้บางคนก็บอก เอ๊ะ น่าจะเป็นคอนกรีตหรือเปล่า

แต่ว่าทางน่านเขาก็ออกมาชี้แจงเขาก่อนเนอะ

ถ้ามีรถมาชนจะได้ไม่กระแทกแรงอะไรแบบนี้นะฮะ

เขาก็หวังดีในการทำป้ายให้รู้เส้นทางได้ชัดเจน
แต่ว่าคนที่ขับรถก็ต้องศึกษาเส้นทางให้ดีด้วย